มาเริ่มกันที่นักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็ออกเดินทางไปที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ผ่านมานี้เองค่ะ
เพื่อที่จะไปเตรียมแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด รอบสุดท้าย
ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
โดยโปรแกรมการแข่งขันก็มีระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม
ซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปนะคะ โซรันยันโควิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เปิดเผยค่ะว่า
ที่จะมีในวันที่วันที่หกมกราคมนี้
มิรวานรายวัชกุญซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็จะเดินทาง
ไปช่วยติวเข้มเรื่องแท็กติกในช่วงโค้งสุดท้าย
ให้คำแนะนำอีกหลายๆอย่างโดยเฉพาะการแก้ปัญหาตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ
นพพลพลคำค่ะในเกมแรกที่จะพบกับเกาหลีเหนือ
ในวันที่ สิบ มกราคม เนื่องจากว่าติดโทษแบนสะสม

ส่วนสภาพอากาศที่จีนตอนนี้นะคะก็ประมาณ ห้าถึงหก องศาค่ะ
เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องปรับตัวให้ได้ก่อนการแข่งขันค่ะ